มีครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะมาร้องขอความเป็นธรรมกับทางทีมข่าวไทยรัฐของเรานะคะ
บอกว่าลูกชายอายุสิบเก้าปี

ขี่รถจักรยานยนต์ล้มแล้วก็เสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าทางตำรวจเนี่ยสรุปเอาไว้ว่าเป็นลักษณะของการขับรถแล้วก็ตกหลุมตกหลุมถนนนะคะแล้วรถจักรยานยนต์ล้มจนทำให้เสียชีวิตแต่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่ายังไม่ได้ตรวจ
เหตุแล้วได้ยังไงทั้งๆที่มีคนแถวนั้นบอกว่าเห็นรถตู้คันหนึ่งเหมือนกับไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตอะแล้วก็หนีไปจนทำให้รถล้มแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
นางจริยาเครือแสงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี และนายเสกสรรนุชเสริมหานอายุ ห้าสิบสอง ปี
ซึ่งเป็นพ่อของแม่พ่อกับแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
มาขอความเป็นธรรมกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา ซึ่งก็เล่าให้ฟังว่าลูกชายอายุ สิบเก้า ปีค่ะ
ชื่อว่าน้องเบสนายนิติพลนุชเสริมหารขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บริเวณถนนบรมราชชนนีค่ะ
เข้าเขตตลิ่งชันแล้วก็เสียชีวิตเมื่อสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าทางครอบครัวติดใจ คือตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่า
เหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุที่รถจักรยานยนต์ตกหลุมถนนเสียหลักล้มเอง
แต่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเลยทางครอบครัวก็เลยไม่สบายใจนะคะ
ก่อนหน้านี้ญาติก็ลงพื้นที่ไปสอบถามข้อมูลจากพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุ
ได้รับข้อมูลมาว่ามีรถตู้คันนึงอะค่ะมาเฉียวชนรถจักรยานยนต์
จนเป็นเหตุทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มแล้วรถตู้คันนี้ก็หนีไปเลยนะคะ
เราก็คือติดใจตรงว่าทำไมเขาสรุปสรุปสำนวนคดีเร็วจังเลยว่า รถล้มเสียหลัก
ทำไมเพราะว่าวันนั้นทำไมกล้องก็ยังไม่ได้ดู
ทำไมเขาถึงสนุกสรุปเร็วจังเลยเราก็ติดใจตรงนี้
พวกที่ว่าแถวนั้นเขาก็บอกว่ารถตู้เบียด
เราลงไปหาข้อมูลจะมีคนจากระแวกแถวนั้นเห็นว่ามันไม่ใช่อุบัติ
มันไม่ใช่น้องหกล้มเองคือเสียหลักเองแต่มันมีรถตู้สองคันที่เขาแซงกันมา
เบียดเสียดกันมาคือชนไปเบียดเขาเข้าตรงนั้นแล้วก็เสียหลักไปกระแทก
ตรงขอบแท่งใช่ครับแบรีเออร์คือตรงเนี้ย เราก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ช่วยติดตาม
เร่งสืบหาให้หน่อย
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุ
บริเวณถนนบรมราชชนนีขาเข้าเขตตลิ่งชันนะฮะ
คือจุดเกิดเหตุเนี่ยจะอยู่ในเลนในซึ่งเป็นช่องทางด่วน
แล้วก็มีเกาะกลางถนนขั้นอยู่นะฮะปกติเขาจะห้ามจักรยานยนต์เข้าไปขี่ในช่องนี้
แต่ก็จะเห็นเข้าไปขี่กันประจำเลยนะครับ
ขณะที่รถยนต์ส่วนใหญ่มาตรงจุดนี้ก็จะวิ่งกันเร็วนะครับ
จากการสอบถามข้อมูลคนแถวนั้นนะครับมีแม่ค้าขายผลไม้
ซึ่งเป็นพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือช่วยปั๊มหัวใจด้วยนะครับเล่าว่าตอนนั้นกำลังนั่งขายของอยู่ได้ยินเสียงดังมากลักษณะคล้ายของตก ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนึกว่าของหล่นจากรถ
จนมีคนตะโกนว่ารถชนมีคนบาดเจ็บก็เลยวิ่งไปดู
แล้วก็มีกลุ่มพยาบาลผ่านมาแถวนั้นพอดีเห็นเหตุการณ์ก็มาช่วยปั๊มหัวใจ
ยื้อชีวิตช่วงนั้นก็ชุลมุนกันมาก
แล้วเขาบอกว่าเขาได้ยินชัดว่ามีคนตะโกนว่าคนชนหนีไปแล้ว
หันไปดูก็เห็นรถสองสำคัญจอดอยู่ แล้วก็ยังเห็นคนขับรถกระบะลงมาดู
พอลงมาดูแล้วก็รีบวิ่งขึ้นรถ แล้วก็ขับออกไปอย่างรวดเร็วเลย
หนูเห็นรถกระบะจอดอยู่คันแรกเลยจอดอยู่ฝั่งนู้นเลนนู้นเลย
เลนริมสุดเลย ก็เห็นคนลงมาจากรถ ลงมาดู
ทางด้านของวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
นะคะก็เล่าให้ฟังว่าที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่เลนในค่ะแล้วก็มีเกาะกลางถนน
นทำให้มองไม่ค่อยเห็นนะคะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะไหน
ยังไงได้ยินแค่เสียงได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ล้ม
แต่ไม่เห็นว่ามีการเฉียวชนกันหรือเปล่าแต่เห็นว่ามีรถตู้สองคันนะคะ
สีบรอนชะลอรถแล้วก็หยุดดูแต่ไม่รู้ว่ามีการเฉียวชนกันก่อนหน้านี้หรือเปล่า
พันธุ์ตำรวจเอกสุวรสโชติการรัฐผู้กำกับสนตลิ่งชันก็บอกว่า
หลังจากญาติของผู้เสียชีวิตมาร้องเรียนสั่งการให้พนักงานสอบสวนเร่งติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุแล้วนะคะ
เพื่อที่จะได้นำมายืนยันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งถ้าพบว่าเป็นการชนแล้วหนีจริงเนี่ย
ตำรวจบอกว่าจะเร่งติดตามตัวคู่กรณีมาดำเนินคดีให้ทันทีค่ะ อ่า
แล้วก็อย่าลืมไปดูผู้ที่เขาลงบันทึกอะไรไว้ด้วยนะ
ว่าตกลงเป็นเหตุอ่ารถจักรยานยนต์ตกหลุมอืมอ่า
แล้วก็ล้มแล้วก็เสียชีวิตถ้าเกิดว่ามีหลักฐานว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นจริงจริงอะนะ
มันก็จะทำให้ตำรวจเนี่ยไม่พ้นที่ว่าจะต้องถูกต่อว่าอีกแล้ว
ใช่ไหมยังไงก็เอาให้ชัดนะครับคดีนี้